แต่การสั่งตั้งกรรมการสอบวินัยสี่นายตำรวจเนี่ย
ถือว่าเป็นเรื่องสะเทือนในแวดวงศรีกากีเหมือนกันนะคะ
แล้วเรื่องนี้มันกระทบกับความเชื่อมั่นของตำรวจด้วย

ดังนั้นคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้ฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์กันในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะคะ
อาจารย์อยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ

เรื่องของคดีแตงโม กลับมาเป็นข่าวใหญ่อีกทีนึง
ปกติแล้วเนี่ยคดีทั้งหลายคดีดังเนี่ย
เมื่อตำรวจนำสำนวนส่งอัยการ เพื่อให้อัยการ ส่งฟ้องศาล
ข่าวก็จะเบาลงละข่าวก็จะซาลง แล้วจะข่าวจะกลับมาอีกทีก็โน่นน่ะ
เมื่อสารตัดสินว่า ผิดหรือถูกติดคุกกี่ปีใครติดคุกเท่าไหร่
ค่อยดูกันอีกทีตอนนั้น แต่ว่าคดีแตงโมเนี่ย มันจบไม่ลงจริงๆ
จำได้ไหมครับคราวที่แล้วเนี่ย ตำรวจหอบสำนวนทั้งหมดห้าลัง
อย่าเรียกว่าหอบเลยต้องช่วยกันแบกช่วยกันหามไปไปให้อัยการ
อายการอ่านดูแล้วเนี่ยในสำนวนยังไม่รัดกุมเพียงพอ ส่งฟ้องไปก็มีปัญหา
แทงกลับมาให้ตำรวจไปสอบสวนเพิ่มเติม ก็แปลว่าอัยการก็ข้องใจเหมือนกับที่ประชาชนข้องใจ
ตำรวจก็เอามาสอบสวนพยานเพิ่มเติม สอบพยานกันใหม่ แล้วก็ส่งกลับไปให้อัยการอีกทีหนึ่ง
เราก็คิดว่าเออ มันน่าจะเบาลงแล้วล่ะข่าวนี้ รอฟังคำตัดสินของศาล แต่ว่ามันไม่เป็นอย่างนั้น
มันกลายเป็นข่าวเมื่อเช้าที่คุณกอล์ฟรายงานไปเมื่อกี้ มีหัวข่าวว่าคดีแตงโมลาม
สอบวินัย สามนายพลกับหนึ่งพันตำรวจเอก ไล่ไปตั้งแต่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งยศพลตำรวจโท
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนภาคหนึ่งยันผู้การยันผู้กำกับนนท์
แต่ละคนเป็นใครยังไงเอาเมื่อกี้คุณกอล์ฟรายงานไปในข่าวแล้ว
เรื่องการตั้งกรรมการสอบสวนนายพลระดับนี้ ไม่ปกติหรอกครับ ต้องถือว่าเป็นข่าวใหญ่
เหตุผลของการตั้งกรรมการสอบ ก็อย่างที่คุณก๊อฟรายงานไปแล้วเมื่อกี้ในทำนองว่า
คุณอัจฉริยะ ได้ไปยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้มีการตั้งคณะกรรมการสอบวินัย ทั้งสี่คน
เหตุผลเนื่องจากไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนที่ถูกต้อง ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ไม่กระทำการรวบรวมพยานหลักฐานทุกชนิดที่สามารถจะทำได้ ในการพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงหรือรู้ตัวผู้กระทำผิด
แล้วก็นำข้อมูลเท็จ พยานหลักฐานอันเป็นเท็จเข้าสู่พนักงาน
อบสวน นี่คร่าวๆนะที่คุณอัจฉริยะร้อง ก็แปลว่า ความหมายก็คือ
ข้อมูลที่คุณอัจฉริยะออกมาร้องออกมาแฉเนี่ย มีน้ำหนักสิ
ครับ ถ้าไม่มีน้ำหนัก มีเหรอที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จะตั้งกรรมการสอบ นายตำรวจระดับผู้ใหญ่แบบกล่าวรูดอย่างนี้
ประชาชนอย่างเราเราก็หูผึ่งสิครับ แล้วก็คิดต่อว่าเออถ้า
ข้อมูลหลักฐาน ของคุณอัจฉริยะ มีน้ำหนัก แล้วมันจะนำไปสู่
อะไร มันจะนำไปสู่ว่า จากข้อหา ประมาททำให้คนเสีย
ชีวิต มันจะกลายว่าเป็นเรื่องฆาตกรรมอำพราง ได้ไหมนี่
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ แล้วมันยังไงต่อ เมื่อวานเนี่ยคุณ
ยื่นเรื่องให้กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยรับคดีของ
คุณแตงโมมาอยู่กับกรมสอบสวนคดีพิเศษ แปลง่าย
ว่า ไม่ไว้ใจตำรวจแล้ว ไม่เชื่อตำรวจแล้ว เอามาอยู่
ในมือของกรมสอบสวนคดีพิเศษดีกว่า ภาพที่เห็นท่าน
ดูในจอดิ ไอ้ที่เป็นแท่งเนี่ย มันเป็นกระสอบทราย
ที่มันมีนัยยะสำคัญที่เป็นหลักฐานสำคัญ ที่เขาเก็บไว้
ไม่ต้องลงในรายละเอียดว่าทรายนี่มันเกี่ยวข้องยังไงแต่
เป็นหลักฐาน ฉะนั้นประเด็นที่จะต้องรุ้นคือ กรมสอบสวน
คดีพิเศษจะรับไว้เป็นคดีพิเศษไหม แต่เรื่องรับ
หรือไม่รับเนี่ย เราต้องรู้นะครับว่ากรมสอบสวนคดี
พิเศษรับเองไม่ได้ มันจะต้องมีคณะกรรมการ สอบสวน
คดีพิเศษชุดหนึ่ง มีผู้หลักผู้ใหญ่ เยอะเลยที่ไป
เป็นกรรมการชุดนี้ เขาจะพิจารณาเรื่องที่คุณอัจฉริยะ
ยื่นไปเนี่ย ว่าควรจะรับไว้หรือไม่รับไว้เป็นคดี
พิเศษ เขาไม่ได้รับทุกเรื่องนะ เพราะว่าคดีพิเศษ
อาจจะทำไม่สมบูรณ์ ต้องพึ่งกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ถ้ามติกรรมการ คดีพิเศษไม่รับจบไป
แต่ถ้ารับเรื่องยาวเลยครับทีนี้
เรื่องยาวเลยจะต้องมีการโอนคดีจากตำรวจ
ไปอยู่ในมือของ กรมสอบสวนคดีพิเศษ
คำถามคือจะนับหนึ่งในการสอบสวนใหม่ทั้งหมดไหม
อันนี้สิครับน่ารุ้น เอาเป็นว่าจุดหมายปลายทาง
ของคดีนี้จะเป็นยังไง ยากที่จะคาดเดา
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือเรื่องความเชื่อมั่น
ต่อการทำงานของตำรวจโดยเฉพาะ ความเชื่อมั่นต่อพนักงานสอบสวน
ผมว่าเรื่องนี้ไม่เฉพาะคุณอัจฉริยะหรอก
ท่านลองถามตัวท่านเองสิ ตั้งแต่มีข่าวแตงโมมาเนี่ย
ท่านแคลงใจไหม ท่านสนิทใจกับตำรวจไหม
ท่านสงสัยไหม ผมว่าคำตอบเหมือนเหมือนกันคือ
เราแคลงใจหลายหลายเรื่อง แคลงใจว่าจะมีการแทรกแซงไหม
แคลงใจว่าจะมีผู้มีอำนาจผู้มีอิทธิพล
เข้าไปยุ่มย่ามเกี่ยวข้องกับพนักงานสอบสวนไหม
นี่เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ ว่าเราแคลงใจ
ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องยอมรับความจริง
วิธีการที่จะลด ความกดดัน ก็คือตั้งกรรมการสอบ
อย่างที่ว่า อย่างน้อยก็เป็นการเปิดฝากา
ให้ไอร้อนมันพวยพุ่งออกมาก่อนดีกว่าปล่อยให้การระเบิด
แต่สำคัญคือ อย่าสอบกันพอเป็นพิธีนะ
ถ้าสอบกันเป็นพิธีและสูเอียกัน ช่วยเหลือกัน ยิ่งจะไปกันใหญ่
ความเชื่อถือศรัทธาที่คนมีต่อระบบการสอบสวนต่อตำรวจจะยิ่งไปกันใหญ่
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ย ท่านมีเวลาเหลือนี่นี่เดือนอะไรล่ะ
พฤศจิกามิถุนากรกฎาสิงหากันยาไปแล้ว
ฉะนั้นท่านต้องไม่ให้เรื่องนี้ เป็นรอยด่างในชีวิตการเป็นผบตรของท่าน
ต้องตรงไปตรงมา นี่คือประเด็นเฉพาะหน้า
ซึ่งผมคิดว่า เราต้องตาม

ผมพูดมาตลอดว่าการปฏิรูปตำรวจการปฏิรูปงานสอบสวนคำตำรวจ
มันต้องปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้
เราต้องรอพรบตำรวจฉบับใหม่
ซึ่งผ่านวาระหนึ่งแล้วไปอยู่ในชั้นกรรมธิการแล้ว
เขาจะเอาเข้าไปสู่วาระสองวาระสาม
ถ้าผ่านก็ประกาศใช้เป็นกฎหมาย
ในการประชุมสภาชุดนี้แหละ

ถึงแม้ว่า ในพรบตำรวจฉบับใหม่
เนื้อหาของการปฏิรูประบบการสอบสวน

ผมดูแล้ว แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย
มันจะทำให้ระบบการสอบสวนของตำรวจดีกว่าที่เป็นอยู่
น่าเชื่อถือกว่าที่เป็นอยู่
น่าเชื่อมั่นกว่าที่เป็นอยู่

เราจะปล่อยให้ความเชื่อมั่นความศรัทธาประชาชน
ที่มีต่อพนักงานสอบสวน
มันนับถอยหลังไปเรื่อย
คนไม่เชื่อเพิ่มเพิ่มมากขึ้นเลยเรื่อย
เราปล่อยให้คนไม่เชื่อตำรวจอย่างนี้ไม่ได้ครับ
เพราะว่ามันไม่เป็นผลดีเลย
มีเรื่องอะไรขึ้นมาทีคนก็ไม่เชื่อมั่น
ฉะนั้นต้องคอยดูเรื่องนี้
สิ่งที่ต้องเรียกกลับคืนมา ให้เร็วที่สุดคือ
ความเชื่อใจความไว้ใจความมั่นใจ
คดีตำรวจเนี่ยคดีแตงโมเนี่ย

ว่าคนแคลงใจกันทั้งบ้านทั้งเมือง

ประเทศที่ประชาชนไม่ไว้ใจ
ในระบบกระบวนการยุติธรรม โดยเฉพาะกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้น
ในชั้นตำรวจ ประเทศนั้นไม่น่าอยู่ครับ
เราไม่รู้ว่าวันหนึ่งวันใดเนี่ย เราจะเจอคดีกับตัวเอง
แล้วเราไม่ได้รับความเป็นธรรม มีคนไม่ผิดมากมายครับ
ที่อยู่ในคุกตอนนี้ มีคนผิดมากมายที่อยู่นอกคุก
แล้วคนที่เขาไม่ผิดแล้วเขาถูกลงโทษเนี่ย
เขาจะคิดยังไง เขารู้ตัวว่าเขาไม่ผิด
แต่เขาถูกลงโทษ ญาติพี่น้องครอบครัวลูกเมียเขาจะคิดยังไง
เราปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้ ประเทศมันไม่น่าอยู่
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณน้ำแข็งครับคุณก๊อฟครับ
ขอบคุณนะคะอาจารย์ความเชื่อมั่นความไว้ใจความเชื่อใจ
คือสิ่งที่ต้องเรียกกลับมาให้เร็วที่สุดแล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกค่ะ
ถ้าประเทศไหนประชาชนไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมชั้นต้นอย่างตำรวจนี่จบเลยนะ
และประเทศก็ไม่น่าอยู่ซึ่งตอนนี้หลายท่านก็รู้สึกอย่างนั้น
คุณผู้ชมคดีนี้เดี๋ยวต้องตามกันต่อนะคะแล้วก็ติดตามได้มีอัปเดตให้ฟังตลอดในข่าวเที่ยงไทยรัฐนะคะ คราว ครับ